ที่เมื่อวานนี้ตำรวจควบคุมตัวได้
วันนี้เป็นการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะตำรวจกองบังคับการหนึ่งกองบัญชาการปราบรามยาเสพติด
คุมตัวผู้ต้องหาสามคนมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
อันนี้คือจุดแรกค่ะคุณผู้ชม จุดแรกเนี่ยจะเป็นกองขยะซอยหนองระแหง ห้า
เขตคลองสามวาค่ะ เนี่ยค่ะแล้วจุดที่สองเอารถจุดเป็นจุดที่เอารถตู้ไปจอดทิ้ง
ตรงนี้จะอยู่ท้ายซอยราชอุทิศที่มีนบุรี
ส่วนอีกจุดนึงเนี่ยก็จะเป็นจุดที่สามีภรรยาขึ้นรถกระบะที่มีคนพาหลบหนี
ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลย่านลาดกระบังแล้วก็หนีไปที่ระยองแล้วไปจนมุมตำรวจที่นั่น
จำได้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะผู้บังคับการหนึ่งกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดบอกว่า ครับ
คือแก๊งนี้เนี่ยจากการสืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าเป็นเพียงผู้นำส่ง
ก็คือเหมือนรับจ้างส่งก็ได้ค่าจ้างหนึ่งแสนบาทเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเขาต้องขยายต่อเครือข่ายเบื้องหลังเนี่ยคือกลุ่มค้ายาข้ามชาติค่ะ
เอาของกลางผ่านจังหวัดเลยเพื่อไปส่งให้ลูกค้าย่านลาดพร้าว
และตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะคะเครือข่ายว่าเป็นใครกำลังเตรียมขยายผลค่ะ
ก็จะเอารถเนี่ยไปหลบซ่อนนะครับไปซ่อนเอารถตู้ไปซ่อนนะครับแล้วก็นั่งรถของไอซ์ซึ่งเป็นรถมูลนิธิ
ไปแล้วถ้าว่ารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ปวดหัวแล้วเพราะว่า

ก็แถวโซนลาดพร้าว โซนลาดพร้าว โซนลาดพร้าว
นี่ค่ะนี่คือส่วนเล็กของขบวนการเดี๋ยว
ต้องขยายผลนะคะสำหรับคนที่เป็นเครือข่ายค่ะผู้ต้องหาทั้งหมด
ก็ดำเนินคดีฐานร่วมกันค้ายาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้านะคะ
เพื่อจำหน่ายและหลบหนีการจับกลุ่มและก็ความผิดตามพรบจราจรอีกหลายข้อหา
เพราะว่านี่ค่ะขับรถกู้ภัยแล้วหนีตำรวจข้ามจังหวัด
มีชนมีอะไรด้วยนะคะส่วนที่อ้างว่าไม่ทราบว่าของกลางเป็นยาบ้า
ตำรวจไม่เชื่อนะคะเพราะว่าพบข้อมูลการติดต่อกับเครือข่ายค่ะ